คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะ
สำหรับสาวสวยอย่างไอซ์อภิษดา
เธอคนนี้เนี่ยเป็นนางร้ายในจอแต่ว่าตัวจริงเธอเป็นนางเอกนะจ๊ะบอกเลย
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะสาวไอซ์เขาเพิ่งจะถูกหมอดูเนี่ย
ฟันทงดวงชะตามาว่าดวงความรักของเขาดีดีค่ะ
ไม่ปลื้มปริ่มยิ้มไม่หุบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะค่ะสำหรับนางร้ายหน้าสวยสุดเซ็กซี่ไอซ์อภิษฎา
ที่ล่าสุดเพิ่งจะถูกหมอดูจอมฟันธงลักษณ์เลขานิเทศทำนายถ่ายทักว่าดวงชะตาความรักในแง่ดีดี
มีคู่แล้วรวย งานเนี้ยสาวไอซ์ซึ่งกำลังคบหาดูใจกับไฮโซ
แม็กชยานินสุขาสันติกูลแฟนหนุ่มรูปหล่อโปรไฟล์เลิศ
ดีกรีผู้บริหารสายการบินชื่อดังระดับ ห้า ดาว ก็ยอมรับว่าชีวิตรักตอนเนี้ยแสนจะแฮปปี้
ซึ่งอาจจะเป็นเพราะสวีทกันแบบเงียบๆไม่ค่อยออกสื่อ ส่วนมีคู่แล้วจะรวยตามคำทำนายหรือไม่นั้น
อาจจะมีลุ้นเพราะนางร้ายสุดเซ็กซี่แย้มว่าเธอกำลังวางแพลนทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม
ซึ่งแม้ไม่ได้ร่วมหุ้นกับหวานใจไฮโซ แต่เขาก็มีหน้าที่เป็นกุญซือส่วนตัวที่คอยให้คำปรึกษาค่ะ
สาธุขอให้มันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ารวยได้ก็ดีนะคะแต่ถ้ามันทำให้มันลำบากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีความสุขมันก็ไม่ใช่คือเราก็ เราแต่เราก็ยังเป็น วัยที่มันยังสามารถแบบ ทำมาหากินแล้วมีแรงผลักดันอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อะไรที่ทำได้เราก็ทำกันค่ะเขาก็ หาความรู้อะไรเพิ่มเราก็หาความรู้อะไรเพิ่ม
จบแล้วจบแล้วไม่แต่ของไอซ์เป็นคอร์สสั้นๆแบบเรียนเพื่อแบบเออประสบการณ์ใหม่ได้เปิดโลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มีอะไรก็จะปรึกษากันนะคะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นอีกหนึ่งความคิด
มันก็ ไม่ใช่เด็กแล้วที่จะมา สวิงหรือว่าทะเลาะอะไรอย่างนี้
คือมันก็เลยอาจจะไปดูเป็นคู่ที่ราบเรียบอะไรอย่างนี้นะคะ
จริงแล้วมันก็มีมุมสวีทอะไรของเราบ้างแหละอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ก็เป็นคนไม่ได้เอาลงโซเชียลอะไรเท่าไหร่
สาวไอซ์เขาก็ไม่ได้แคร์นะเขาปล่อยให้เพื่อนในแก๊งเนี่ยใช้ชีวิตคู่กันไปก่อน
เดี๋ยวตามไปทีหลังเขาบอกหัวเราะทีหลังดังกว่า